มาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะมาตามนัดตามสัญญาสามมีนาคมคุณชูวิทย์
เปิดโรงแรมเดวิดแฉเลยแฉเพื่อชาติใช่ไหมคะ
โยงเรื่องโครงการทุจริตเขากระโดงมีเค้กมีป้ายไวนิล
มีชาร์ตมีไว้บอร์ดเปิดไทม์ไลน์เส้นทางคุณศักดิ์สยามชิดชอบ

มึงงาบเลยใช่ไหม
อ่า

ตอนแรกก็นึกว่าทำท่ากินอ๋อจริงทำท่างาบค่ะ
งาบเค้กก้อนใหญ่ที่สั่งทำโอ้โหเค้กชิ้นนี้ ห้าพันแปดสิบสาม บาท
จำลองเป็นที่ดินเขากระโดงในพื้นที่จังหวัดบุรีรำซึ่งเป็นพื้นที่ของการรถไฟ
แห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทห้าพันแปดสิบสามไร่เอ๊ะตัวเลขตรงกับราคาเลย
มีการมาร์คจุดบนเค้กด้วยนะคะ ครับ บอกว่ากลายเป็นสิ่งปลูกสร้างตระกูลชิดชอบ
บนที่ดินเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลช้างอารีน่า
บ้านพักนายเนวินชิดชอบและบริษัทในเครือของตระกูลชิดชอบ
คดีนี้สารดีกามีคำพิพากษาแล้วให้รอฟทชนะชาวบ้าน สามสิบห้า คนที่ฟ้อง
คุณชูวิทย์บอกว่าคนแพ้ถูกขับไล่ชาวบ้านต้องออก
แต่ทำไมไม่กล้าไล่ตระกูลชิดชอบ คุณชูวิทย์กล่าวหาด้วยนะคะว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเนี่ย
เอาเงินหลวงมาก่อสร้างไม่เปิดเป็นพื้นที่สาธารณะ
และยังบอกด้วยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยร้องสารปกครองขอให้กรมที่ดิน
ถอนโฉนดที่ดินจากตระกูลชิดชอบให้ย้ายออก
และจ่ายค่าเสียหายอีกเจ็ดร้อยล้านบาทให้กับรฟท.
มองว่าเป็นการประวิงเวลาแทนการฟ้องขับไล่โดยตรง
ตระกูลชิดชอบเขมือบ ทั้งหมดนี้ไว้
และก็ทำเป็นการสร้างกีฬาเอามาบังหน้า
บาทเดียวไม่ได้ควักออกจากกระเป๋าใช้งบหลวงล้วน
ผมถามคุณว่าถ้าเกิดคุณเปิดจริง
คุณเปิดเป็นฟุตบอลสนามฟุตบอลสาธารณะให้เด็กไปเล่นสิครับ
โอ้โหพล็อปเยอะจริงไว้บอร์ดนี่ตัวอักษรข้อมูลนี่ก็แน่นกระดานนะคะ
วันนี้พร็อปแน่นจริงจริงไหนจะเค้กอันใหญ่ใช่ไหมห้าพันแปดสิบสาม
บาทนี่ไว้บอร์ดที่เขียนรายละเอียดเยอะแยะมากมาย
มีป้ายไวนิวขนาดเริ่มเบอร์เทิมด้วยนะคะเป็นที่ดินเขากระโดง
มีการมาร์คจุดดูหูใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ชนิดที่ว่าคุณชูวิทย์ตัวเหลือนิดเดียวอะ
แล้วมาร์คจุดให้เห็นเลยว่าเนี่ยถูกครอบครองโดยตระกูลชิดชอบเหมือนบนเค้กเลย
ฟ้าดินบันดาลมีจริงหลังสารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉัน
ให้นายศักดิ์สยามยุติปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี
กว่าจะมีคำวินิจฉัยจากคำร้องของฝ่ายค้านเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม

คุณชูวิทย์บอกว่านอมินีนายศักดิ์สยามเนี่ยชื่อสุภวัฒน์
เป็นลูกจ้างของบริษัทในเครือบุรีเจริญคอนดักชั่น
ที่เป็นของนายศักดิ์สยาม

แล้วก็นายสุภวัฒน์คนนี้เขาบอกมีเงินเดือนแค่เก้าพันเองตามประกันสังคม
แต่มีรายชื่อเป็นผู้ถือหุ้นหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านปีหกหนึ่ง
นายสุภวัฒน์เพิ่มทุนอีกสี่สิบล้านบาท
และบริจาคเงินให้พักภูมิใจไทยอีกเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ให้บริษัทกู้เงิน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แบบไม่มีดอกเบี้ยและสัญญาเงินกู้
พอนายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
บริษัทนี้ก็รับงานก่อสร้างของกรมทางหลวงหลายโครงการ

ผ่านชื่อสุภวัฒน์ที่เป็นนอมินี
คุณชูวิทย์บอกขอสวดมนต์สาบแช่งมั่นใจ

อันนี้คือคุณชูวิทย์พูดไว้นะคะ
ฟ้าดินเป็นพยาน
ฟ้าดินเป็นพยานว่าสิ่งที่ผมเขียนลากไว้เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานปรากฏว่าวันนี้ตายเรียบ
มึงไปใช้โดมินีที่ไหนก็ได้
แต่มึงดันไปใช้นอมินี
ซึ่งอยู่ในบริษัทของตัวเอง
นายศักดิ์สยามเมื่อขึ้นเป็นรัฐมนตรี
ได้สั่งให้ทางหลวงทางหลวงชนบท
กินโครงการทั้งหมดรับงานทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้าน
ให้กับบริษัทหจก บุรีเจริญคอนสตรักชั่น
ขอให้มึงพังขอให้มึงเจ๊งขอให้พลาด
ครอบครัวตระกูล ขอให้ใครที่ช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับ
กินเงินหลวงกินเงินแผ่นดินก็ขอให้มึง
เอาคุณชูวิทย์ยังพูดต่อนะคะ เรื่องการประมูลก่อสร้าง

คุณชุวิตบอกว่าไงรู้ไหมมันอาถรรพ์จริง
เอาเป็นว่าใครกระทำโดยมิชอบขอให้มีอันเป็นไป
แล้วก็พูดถึงบริษัทที่จะเข้ามาประมูลด้วย
ว่าต้องมี สาม คุณสมบัติคือ หนึ่ง ระบบราง

แต่บริษัทที่ได้เนี่ยเห็นบอกว่าได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มบุคคลห้าคน
และท้ายที่สุดสัญลักษณ์สุดท้ายที่คุณชุวิตทำคือนี่เลยค่ะ
เอาค้อนอันเป้งนี้ทุบเติ้งลงไปเลย

ที่ผมบอกล่ะครับก็มันได้ตั้งเท่าไหร่ล่ะครับ

มึงยังไม่เซ็นสัญญาเลยแล้วมันจะเอาเงินให้มึงได้ไงไอ้โง่
มึงคิดว่ากูโง่เหรอหนึ่ง สอง สาม
เรียกว่าเต็มคาราเบล